มาถึงเรื่องนางเอกอะไรนะนางเอกวอ ขึ้นนางเอก ขึ้นวอนะครับก็บอกเมาส์แรงนะฮะนางเอกขึ้นวอสวยรวยฮอตแต่ไร้วินัยเชิดใหญ่ว่าตัวเองเนี่ยดัง เอาอีกแล้วมดดำ ชอบมากข่าวนี้ข่าวเมาส์มาแรงขึ้น วอเอาอีก แล้วนะเอาอีกแล้ว โอ้ยใครยะ
ขึ้นวอร์ตัวท็อปของวงการ
มีความแปรพักนะครับเอ่อเรียกว่าแบ็คดีงานชุกนะฮะเชิดนาแรงว่าตัวเองเนี่ยดังทำงานไร้ระเบียบจนทีมงานเนี่ยเอือมระอากันสุดๆเลย เขาบอกว่าคนในวงการเนี่ยนะครับมีการเมาส์กันนะครับแล้วก็บอกว่ามีนางเอกคนดังเนี่ยนะครับ
แถวหน้าของเมืองไทยเนี่ยนะครับ เธอ มีกระแสเล่าแบบ เออ อืม
ที่ไม่ใช่ของช่องวัน เออ

ก็เหลือแค่ นางเอกเนี่ยนะฮะ
ส่วนเรื่องผู้ชายข้ามไปเพราะหากไม่รวยไม่เจ๋งจริง
เธอคนนี้ก็ ไม่เอานะครับ ว่ากันว่าในหัวของนางเอกคนนี้เนี่ยนะฮะมีแต่เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินเท่านั้น ซึ่งเธอก็แผ่รังสีเบ่งตัวเองว่าเป็นนางเอกเบอร์ใหญ่ จะทำอะไรก็ได้ ไม่เอา
ต้อง ถูกต้องต้องยอมนะครับ จนเธอเนี่ยไร้ระเบียบวินัยทำ สวามิภักดิ์ต่อนาง
ศนะครับเบอร์แรงคิดว่าตัวเองเนี่ยดังแล้ว จน ทีมงานที่เอือมละอากันไปตามๆกันโดนเหน็บว่าสวยซะเปล่าแต่ไร้สำนึก ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่รู้สึกรู้สาอะไรอืม
ยังคงวางท่าเหมือนเดิม

นางเอกแถวหน้ามีกระแสเล่าลือปากต่อปากว่า
เธอเป็นนางเอกแถวหน้าของช่องหนึ่งที่ไม่ใช่ช่องวัน

มีเสียงเคาะป๊อกแป๊กคืออะไรคะคุณ?
มีความช่างเจรจาจ๊ะจ๋า
มีแบ็คหนาแบ็คดีมีงานไหลมาที่มาฮอตจริง
เรื่องผู้ชายข้ามไปเพราะหากไม่รวยไม่เจ๋งจริง

ใช่เหรอ แปรพักยังไง ไม่ อีบ้า คนนี้เขาเขาก็ไม่ เออไม่เห็น
ได้มีแฟนรวยนะเธอ เมื่อก่อนตอนนั้น อุ๊ย ไม่ไม่ใช่เขายังคนนี้

รู้แต่ตอนนั้นน่ะที่เขาคบกันมานาน
ไม่ใช่เหรอ เอาละ

พี่หนุ่มว่าคนไหนอะ นี่อุ้ยอย่าอย่าสิ โอ้แล้วเขียนตัวสีเหลืองมาเลยเด่น
ก็นี่เขาก็มีแฟนแล้วไง เขียนว่าอะไรอะพี่ ไม่ไง

จริงก็ไม่ไม่เอาไง ไม่ใช่เหรอเหรอ ไม่ใช่คนนี้หนูว่าไม่ใช่หนูว่าคนนี้ ไม่ใช่เออหนูไม่รู้หนูว่าคนนี้ไม่ใช่ ไม่น่าใช่คนนี้เขาไม่ได้มีนี่เรื่องนี้ไม่เกี่ยวนะไม่น่าจะ อัน นี้ก็ไม่รู้ละถ้าอย่างนั้นน่ะคนนั้นเหรอ อืมอะเดากันไปต่างๆนานาค่ะแต่ละคนก็บอกไม่เหมือนกัน แต่ไม่นางเอกไม่ใช่ช่องวันคือ

ไม่เคยเสียน้ำตาให้ชะนี แต่เสียเงินเพราะเขา คนรอบ
ตัวพี่มดดำก็เสียเงินให้เขาด้วย เสียเงินเพราะเขา พี่มดดำก็
รู้จักดิ รู้จักดีอะดิ รู้ โอ้ยเสียเงิน
จัดกับคุณไอ้ม้า อาทิตย์หน้า ยายรถเมย์ทุกวัน

พี่ม้ากินเจเปล่า ถ้าพี่ม้ากินเจอะพี่ม้าเขา
ยิ่งวุดนะเธอไม่ได้อย่าให้นางกินเจนั่นเดี๋ยวนางยิ่งวุด